อันนี้ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรเลยนะคะ
สำหรับวันแรกของการรับสมัครสอสอถือเป็นการเปิดตัว
แต่ทีนี้แหมครูฝ่ายปกครองเขาก็ออกมาเนอะ
กรกตเขาก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวนะขอไปศึกษาดูก่อนนะ
ไอ้เรื่องการเปลี่ยนชื่อเป็นทักษิณเป็นยิ่งลักษณ์
แต่งตัวหวือหวาแต่งตัวแบบว่าเป็นเป็นตัวละครต่างเป็นเหมือนคลอสเพลย์เนี่ย
ผิดกฎหมายไหม โอ้ คุณครูฝ่ายปกครองก็มาเอง แต่ว่าพาไปดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะคะ ครับ โอ้
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตได้ออกมาสรุปภาพรวมการรับสมัครสสทั่วประเทศวันแรก
หลังจากที่ปิดรับสมัครในเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีในช่วงเย็น
เขาบอกว่ามีผู้สมัครสอสอเขตเนี่ยมาสมัคร ห้าสิบแปด พรรคด้วยกัน สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้ง
รวมจำนวนแล้วเนี่ย ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ ซึ่งถือว่ามากกว่าปี ห้าสี่ ถึง สอง เท่าเลยนะคะ
สำหรับสอสอบัญชีรายชื่อมีพักการเมืองเข้ายื่นสองพักสิบห้าคนด้วยกัน
คือพักไทยธรรมเก้าคนแล้วก็พักสังคมประชาธิปไตยไทยอีกหกคนค่ะ
ซึ่งหกอันดับแรกที่ส่งผู้สมัครสูงสุดก็แน่นอนพักใหญ่ที่เราคุ้นชื่อกันนี่แหละค่ะ
ประชาธิปัตย์สามร้อยสี่สิบเอ็ดคน พลังประชารัฐสามร้อยสามสิบห้าคน
เสรีรวมไทยสามร้อยสามสิบสามคนอนาคตใหม่สามร้อยสามสิบคนภูมิใจไทยสามร้อยยี่สิบห้าคน
รวมพลังประชาชาติไทยสามร้อยสิบคนเลขสามทั้งนั้นเลยก็จะขาดอยู่ประมาณสักสิบ ยี่สิบประมาณนี้ไม่เกินนะคะ
ทีนี้หลังจากวันที่แปดกุมภาพันธ์คือแปดกุมภาพันธ์คือสิ้นสุดการรับสมัครถูกไหมคะ
หลังจากวันที่แปดแล้วเนี่ยกรกตก็จะเริ่มตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครแล้วก็พักการเมืองแล้วล่ะ
และ สิบห้า กุมภาพันธ์จะประกาศรายชื่อผู้สมัครว่าการตรวจสอบคุณสมบัตินี้ใครผ่านใครไม่ผ่าน
ซึ่งกรกตก็เชื่อนะคะว่าการตรวจสอบคุณสมบัติไม่น่าจะมีปัญหาความล่าช้า
ถ้ามีผู้สมัครเพิ่มขึ้นก็จะค่อยทยอยส่งรายชื่อผู้สมัครให้คณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติไปเรื่อย
คือไม่ได้ส่งตูมเดียวครั้งเดียวทยอยทยอยกันไปเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาแล้วก็จะทำให้งานเนี่ยสามารถเสร็จได้ตามกำหนดด้วย
อย่างที่บอกว่าผู้สมัครปีนี้เนี่ยนะคะมีมากกว่าตอนที่มีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สอง เท่า
ถือว่ามากเกินกว่าที่กรกตคาดการณ์เอาไว้อีก คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกอะมันอั้นมานาน
ประชาชนเองนักการเมืองเองก็ตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะใหม่ไปหมดเลย
กฎหมายก็ใหม่กฎหมายลูกก็ใหม่ไหนจะวิธีการเลือกตั้งก็ใหม่รูปแบบการเลือกก็ใหม่แบ่งเขตก็ใหม่

คือมันใหม่จนกองเชียร์นั่งเงียบอะ

ไม่กล้าที่จะ ทำอะไรได้บ้าง

กลัวผิดแล้วก็กลัวทำให้พักในดวงใจต้องเหมือนกับว่าเสียสิทธิ์หรือว่าเสียผลประโยชน
คือเขามีป้ายนะมีทงมีป้ายมีป้ายไฟด้วยนะ
คือเขาก็แบบเราทำอะไรได้บ้างนะ
เขาก็พูดกันนะพูดกับผมว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างกลัวจะผิดกฎหมาย

นี่แหละค่ะก็เลยกรกตเองก็ยังคงออกมาเน้นย้ำนะคะว่า
เรื่องหาเสียงเพราะหลังจากนี้เนี่ยมันคือการระดมหาเสียงหลักหนักแล้วล่ะ

บอกให้ผู้สมัครและพักการเมืองไปศึกษาข้อกฎหมายและข้อบังคับให้ถี่ถ้วน
ใช้คำนี้นะถี่ถ้วนคือต้องละเอียดทุกระเบียดนิ้ว
ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้อย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยเด็ดขาด
ส่วนกรณีเรื่องที่มีผู้สมัคร แปด จังหวัดที่เปลี่ยนชื่อ
ผู้หญิงเปลี่ยนเป็นยิ่งลักษณ์ผู้ชายเปลี่ยนเป็นทักษิณเนี่ย
แล้วก็มีการแต่งกายแปลกแหวกแนวที่แต่งเป็นทหารคู่ใจพระยาพิชัยก่อดี
ถามว่าผิดหรือเปล่าอะเรื่องนี้ไปฟังคำตอบจากกกตกันหน่อยสิคะ
ในประเด็นต่างพวกนี้มันเป็นประเด็นข้อกฎหมาย
บางทีถามขึ้นมาผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผิดมุมไหนของกฎหมายอะไรนะครับ
มันก็มีแปลกใหม่มาก็ต้องขอเวลาในการตรวจสอบ

แต่ว่าดูคร่าวดูจากข่าวอะไรเราก็คงจะต้องมีการดูจากข้อกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับ
ซึ่งมาถามตรงนี้ผมผมผมก็ยังไม่เห็นมุมของกฎหมาย ว่าว่ามันมันจะต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับ
ส่วนวันนี้นะคะพักการเมืองใหญ่ที่จะมาเนี่ยนะขอให้มาแต่เช้าด้วยนะเลยค่ะ
ที่การกรกตบอกไว้มาเช้าหน่อยจะได้มีเวลาตรวจสอบเอกสารเร็วขึ้นเยอะขึ้น
ผิดพลาดหรือไม่ครบอะไรเนี่ยจะได้กลับไปเตรียมตัวมาใหม่แล้วก็เอามาส่งได้ในช่วงบ่าย
เพราะว่าถ้ามาสายเอาเดี๋ยวไม่ทันอีกก็ย่นระยะเลื่อนไปอีกเลื่อนไปต่อวันต่อไปอีก
เพราะว่าเมื่อวานก็มีหลายคนที่เอกสารไม่ถูกก็ต้องคืออุตส่าห์มาก่อนแปดโมงครึ่ง
พอเข้าไปรับเอกสารไม่ถูกก็กลับไปก็ไม่ได้จับเบอร์เลย
ใช่ นะฮะเรื่องของเอกสารการเสียภาษีย้อนหลังสามปีเรื่องของใบรับรองแพทย์บางทีก็ไม่ถูกมา
เรื่องของเอกสารเสียภาษีเนี่ยกกตเน้นย้ำเหลือเกินนะคะว่าต้องเอามาเอามาย้อนหลังสามปีเอามาให้ครบ

แต่เมื่อวานเด็กบางคนก็ไม่เอามาก็เลยต้องกลับไปสมัครไม่ได้แบบนี้
ก็อัธยอยกันไปเตรียมเอกสารอะไรเตรียมตัวกันไปให้ครบ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปด้วยแล้วกันเห็นหลายคนบอกว่า